มีมิจฉาชีพครับเขาออกตระเวนขโมยของครับ
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชม เขาไปขโมยตามร้านค้าที่อยู่ตามแนวรถไฟฟ้า ค่ะ
มีทั้งขโมยกล่องทิพย์ก็มีนะ แล้วก็ขโมยกล่องทิพย์ที่ให้พนักงานนะฮะ
พนักงานร้านแล้วก็พวกมือถือก็โดนเหมือนกัน
แต่ให้ดูหน่อยมีสองคลิปไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าครับ
ร้านแรกเนี่ย เป็นร้านขายพวกอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือครับ
คือผู้หญิงเขาเดินมาถึงเนี่ยปุ๊บเขาก็วางเหมือนวาง
เนี่ยวาง ของ อ่า ถุงของเขาก่อน วางถุงก่อนแต่เปิดปากไว้นะ
อ่า เลือกแล้วใช่ ไหม เปิดปากถุงไว้ แล้วก็เอื้อมมือไปหยิบกล่องทิพย์
ลงไปใส่ในถุงครับ หลังจากนั้นแล้ว โอ้ย

บอกว่านี่เป็นพฤติการของมิจฉาชีพที่ออกอาละวาดขโมยของตามแนวสถานีรถไฟฟ้า
อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมฮะเกิด ในร้านกาแฟย่านชิดลม ค่ะ

ไปใช้บริการร้านกาแฟแล้วก็อาศัยจังหวะที่พนักงานเนี่ย หันหลังไป
เธอเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือที่วางบนเคาน์เตอร์

โทรศัพท์ของพนักงาน โทรศัพท์ใน ร้าน หยิบมา แล้ว
ไม่ใส่แมสไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรด้วย
คือเห็นชัดแต่เอาจริงนะคือตอนนี้ก็ต้องรู้สิว่า
ทุกร้านมันมีกล้องวงจรปิดหมด
เออใช่คนเดียวกันไหมอะ
ลักษณะคล้ายมากเลยนะ พอหยิบไปปุ๊บก็เดินออกไปเลยครับ ค่ะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบดูว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
แต่ถ้าเห็นหน้าชัดขนาดนี้ตามตัวไม่น่ายากครับ
อย่างไรก็ตามถ้าใครมีร้านค้าตามแนวรถไฟฟ้าอาจจะต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะครับ